ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต รายการของนักสู้
นักสู้ทุกคนถ้าคุณสู้ชีวิตมารายการของเรานะครับเรามีทุนมากมายสูงสุดถึง หนึ่งล้าน บาท หนึ่งล้าน บาท
และตอนนี้รายการของเราก็สุขเพราะว่านอกจากคุณดูแล้วนะคะ

แบ่งปันนะคะก็มีเข้ามาช่วยเหลือนะคะผู้เข้าแข่งขันในรายการของเราเยอะจริงๆคือช่วยเหลือแบบนอกรอบให้เองโดยที่ทางเราก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องมาก่อนพอผู้เข้าแข่งขันมาเล่าให้ฟังเราถึงได้ทราบว่าโอ้มีผู้ใจบุญแบบนี้นะคะให้การสนับสนุนด้วยเนี่ยต้องกราบขอบคุณจริงๆทุกๆท่านเลยที่ให้การสนับสนุนนะคะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ อย่างท่านนี้นะครับหลายคนนะฮะ ช่วยกันช่วยกันผลักดันจนเขาได้ไปสามเพลงแล้ว
ผมชื่อนายสุนันท์นำกุลดวงเพชรอายุสามสิบเก้าปี
บ้านก็อยู่อุดรอาชีพรบพอ
ลูกผมปัจจุบันอายุสี่ขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้
หมอเขาบอกว่าพัฒนาการช้า
สงสารเขามากไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้
จนมากครับเวลาผมหาเงินไม่ทันอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็ ตาข้างซ้ายก็เป็นอยู่

ถ้าเป็นแทนได้ผมจะเป็นแทนลูกแทนเมียผมเลยครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

คุณสุนันรอปภคนยากบากบั่น

ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับนะคะคุณพี่ฟ้าแล้วก็น้องเพชรด้วยค่ะสวัสดีค่ะ น้องเพชรกับคุณเฟื่องฟ้าสวัสดีครับ ก็นี่คือครอบครัวของคุณสุนันท์นะครับ
เราปิดรายการกันในคราวที่แล้ว
ด้วยคุณเป๊กกี้นะแอบไปสั่ง

ที่สุดของที่สุดของอาหารที่โปรดปลาน

ต้องขอบคุณพี่เพ็งกี้แล้วก็พี่สันติสุขด้วยครับ

ไม่ได้กินหมดในคราวเดียวนะสองถุงนั่นน่ะ
ข้าวจิ้มหนึ่งจิ้มไปในลาบเลือดจิ้มหนึ่ง

เป็นแบบนั้นจริงพี่ร้องไห้ทำไมตอนที่รับประทานเข้าไป

แล้วก็คิดเห็นทีมงานก็ดีด้วย
ผมก็เลยปลื้มใจครับน้ำตามันไหลออกเองครับ

ไปปั๊บพ่อจะพาขึ้นขอนแก่นเลย ครับผมให้ทำให้ผมหน่อยเอา ให้ใส่ให้แฟนผมก่อนหน่อย ไปหาหมอเหรอ หนูจะเล่าย้อนไปอย่างงี้พี่เคยไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพาเมียไปด้วย ครับ
แล้วบอกหมอครับควักลูกตาผมออกไปเปลี่ยนให้เมียที
พี่เคยพูดอย่างนั้นไหม ผมพูดจริงครับ
ผมพาไปแล้วหมอบอกเนี่ยแฟนปวดตาเนี่ยต้องควัก
ผมก็เลยบอกคุณหมอครับ เอาตาผมไปแทนได้ไหม

คุณต้องเสียชีวิตก่อนคุณถึงจะเอาให้แฟนคุณได้
ถ้าให้ได้คือให้เลยเหรอครับถ้าหมอแบบควักเดี๋ยวนั้นก็คือจะยินดี

คือว่าผมจะควักให้ได้คือหนึ่งแฟนแล้วก็ลูก

วันนี้มีสิทธิ์เพราะว่าสามเพลงมีสิทธิ์ทำได้ในรายการของเราวันนี้
พี่ไม่ต้องให้หมอควักลูกตาแต่ใช้ความสามารถของพี่
นำพาเงินไปรักษาเมียให้ได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ
อย่างแรกคือเมียก่อนแล้วน้องเพชรตามมา
ก็เห็นอาการของเขาแล้วนะครับมาออกรายการเราเห็นคนมากมายร้อง
เขาก็มีอาการตอบสนองพูดออกมาคำแรก สู้ สู้ นะฮะสู้
แล้วก็มีมีพ่อด้วย มีออกมาหน่อยนึงแล้ว มีออกออกมาเหมือน น้องเพชรสวัสดี

พร้อม
ยังไงก็เชียร์คุณพ่อนะถ้าทำสำเร็จแล้วก็

อย่างมีความสุขนะครับตอนนี้เรามาถึงการแข่งขันกัน ถ้าหยุดตอนนี้นะครับมีเงินสะสมอยู่ในเพลงที่สาม สี่หมื่นบาทรับเลยแต่ถ้า จะสู้ต่อ เพื่อจะรับ หกหมื่น บาท สี่หมื่น บาทมีสิทธิ์เหลือครึ่งหนึ่งในกรณีที่ร้องผิดนะครับ อีกแค่สามเพลงนะครับเพลงที่สี่ หกหมื่นเพลงที่ห้า แปดหมื่นและเพลงที่หก หนึ่งแสนบาทตัดสินใจ
ให้ดีถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ
เป็นเพลงแรกเลยนะฮะที่เห็นคุณสุนันเนี่ยพึ่มพำพึ่มพำนะฮะมีปฏิกิริยา
ตอบโต้กับเพลงนี้เนี่ยรู้สึกจะเครียดกว่าทุกเพลงที่ผ่านมาเลย

เพราะว่าฟังผ่านหูครับเพลงนี้
เพลงนี้ได้ฟังมันผ่านหูมานะฮะ
ตอนผมนั่งเป็นรอพอผมก็ได้ยินเขาเปิดจากนู่นครับว่องมา

น่าจะเป็นเพลงของที่จำได้เอกพลมนตการครับ
แล้วทีนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะพี่สุนัน

เอาล่ะสิถ้าต้องการหนึ่งแสนต้องต้องเดินหน้าต่อต้องตัดสินใจให้ดี

มาถึงเพลงที่สี่นะครับ

คุณสุนันครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้

คุณสุนันมีสิทธิ์เลือกได้ทั้งหมดสามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่

มาถึงเพลงที่สี่ครับมูลค่า
สมาธิ พร้อมเพลง พร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่ เพลง มาครับ

ทำงานจะมีแต่มีหน้าที่เป็นยาม
ยืนเฝ้าหน้าลีประจำขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย
อยู่ในเครื่องแบบมองแวบแวบเหมือนนายรอยใหญ่
เงื่อนไขหลายข้อ ทำให้พบพอทางตัน จนหนักเรียนน้อย
คอยงานอนาคตตันเป็นอนางอ รักที่เราจอง
พ่อแม่น้องผู้ไว้ใจพอ

มารอจีบลูกสาวพอชาตินี้อย่าหวัง
อยู่ฝ่ายคุมลีฟอาชีพขึ้นขึ้นลงลง
จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง
รักษาความปลอดภัยแต่รักษาใจเริ่มบ่เห็นทาง
เรื่องแบบที่บ่มีบัง บาบ่คลังยานนางราง
ไกล ดิ้นรนเต็มที่ เป็นได้แค่นี้ละนาง
ยืนเฝ้าหน้าลิฟต์รับจ้างขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ
ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ยาย
คืออายคงไกลติดดาวน้ำตา
ทำงานแกมมี่

ระบุสถานที่ชัดเจนทีเดียวนะเพลงนี้เข้ากับชีวิตของคุณสุนันท์เลยนะฮะร้องไปเนี่ยแบบว่า
จากหัวใจจริง พี่สุนันทำไมตอน
เพลงเราถึงได้ดูเท่แล้วก็ดูหล่อเหลือเกิน ครับ เพราะว่า ผมมีกำลังใจครับ
มีลูกชายแล้วก็มีแฟนแล้วก็มีแฟนชมทั่วห้องส่งครับ

มาดูกันนะครับ เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณสุนันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณสุนัน ร้อง
คุณสุนัน ร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต